แต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นแองเจิล เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่เขาได้ ยินดีด้วยค่ะ
ผลอัลตราซาวน์มาแล้วนะคะภรรยาค่ะก็ตั้งคันเป็นลูกสาวนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

รวมไปถึงผลคัดกรองดาวซินโดมก็พบว่ามีความเสี่ยงที่ต่ำมาก
แฟนคลับแห่เข้ามาโพสต์แสดงความยินดีนะคะ
แล้วก็ขอให้สุขภาพทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกสาวตัวน้อยแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยค่ะ